ครบทั้งห้าสิบสองลำเป็นครั้งแรกครับ
โดยมีประชาชนรวมทั้งนักเรียนไป
เฝ้าดูที่สองแม่น้ำเจ้าพญาเป็นจำนวนมากเลยนะครับ

และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนนินประพันธ์ครับ
เดินทางมาเฝ้ารอชมการฝึกซ้อมจัดรูปขบวนเรือพระราชพิธี
บริเวณสะพานพระรามแปดตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการทัศนศึกษานอกโรงเรียนของเด็กทั้ง ยี่สิบหก คน
และน้องก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจและดีใจ
ได้ชมความงดงามของเรือพระราชพิธีแบบใกล้ครับ

ที่มาเขาบอกว่าจะต้องกลับไปเขียนใบงาน
เพื่อสรุปสิ่งที่ได้รู้ได้เห็นในการมาในครั้งนี้
น้องต่างบอกว่าจะชวนผู้ปกครองนะครับ
เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระวชิละเกล้าเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพระยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ครับ

พลเรือโทจงกลมีสวัสดิ์รองเสนาธิการทหารเรือ
ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธี
หรือว่าคอตรได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการฝึกซ้อมด้วย
สำหรับการฝึกซ้อมจะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ สิบ นาฬิกา
ที่กำลังพลฝีพายทยอยลงเรือ
จากนั้นเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา
พายเรือพระราชพิธีเข้าประจำจุดเพื่อตั้งขบวน
โดยรูปขบวนเรือพระราชพิธีแบ่งออกเป็นสี่ริ้วสี่สาย
หากนับรวมสายพระราชยานก็จะเป็น ห้า สายนะคะ
ถือเป็นการฝึกจัดรูปขบวนเรือเต็มรูปแบบ
ใช้เรือพระราชพิธี ห้าสิบสอง ลำเป็นครั้งแรก
ยกเว้นเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำ
ที่ได้นำเรือเรือรุ้งประสานสาย
และเรือฝึกอีกสามลำมาฝึกแทน
รวมทั้งได้ติดตั้งเครื่องเสียง สิบเจ็ด จุดเสมือนวันจริง
พร้อมพลแตร สี่สิบเอ็ด นาย
มาใช้เรือพระที่นั่งจริงในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหานะครับ ซึ่งเป็นการซ้อมย่อยครั้งที่หนึ่งนะครับ การซ้อมย่อยครั้งที่หนึ่งก็การแต่งกายของกำลังพลฝีพายก็ตามที่ท่านเห็นนี่นะครับ เป็นสีตามริ้ว
แต่สำหรับ วันซ้อมใหญ่ก็จะแต่งเครื่องแบบเลยแต่งแบบตาม ตามแบบแบบแบบใช้วันจริงเลยนะครับ สำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้ครับ

เรือพระราชพิธีบริเวณธนาคารแห่งประเทศไทย
จากนั้นได้พายมุ่งหน้าไปทางสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
โดยนาวาเอกนัทธวัฒน์อารามเกลือ
รองภูมิในการกองเรือเล็กกรมการขนส่งทางเรือ

ซึ่งรับหน้าที่เป็นพนักงานเหมเรือ

ทำการขับเหประกอบการฝึกซ้อมด้วย
ขบวนเรือพระราชพิธีสิ้นสุดการฝึกซ้อม

โดยใช้เวลาในการเคลื่อนขบวนจากจุดเริ่มต้น
ไปถึงจุดหมายประมาณสี่สิบนาที
ซึ่งการฝึกซ้อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่กระแสลมที่ค่อนข้างแรงถือว่าเป็นอุปสรรค
ต่อการจัดรูปริ้วขบวนในบางช่วง
ฝึกซ้อมจะมีขึ้นอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้

โดยจะมีการฝึกซ้อมย่อยทั้งหมดสิบครั้ง
และซ้อมใหญ่สองครั้งในวันที่สิบเจ็ดและยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับ